คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ประมาณสักสี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีที่นครปฐมมีผู้ชายคนนึงนะคะ
บุกเข้าไปพังบ้านหลังหนึ่งเราได้ข้อมูลมาว่าเป็นการบุกพังบ้านแฟนเก่า
จนแบบอุ้ยผนังบ้านเขาก็พังแล้วก็ล็อกคอแฟนเก่า
อุ้มแฟนเก่าหนีหายไปที่เรามาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าตอนนี้
ยังไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงเลยอะค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
มึงคุยกับกูดิ โอ๊ย
เหตุการณ์เมื่อวานสี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีผู้ชายคนนี้ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพพังบ้านเข้าไปเลยครับ

จินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแล้วไปล็อกคอผู้หญิงลากเขาออกจากบ้าน
ตัวผู้หญิงก็ต่อสู้ขัดขืนแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
ถูกล็อกคอเหมือนเธอหายใจไม่ออกเธอก็สู้แต่สู้แรงผู้ชายไม่ไหวเนี่ย
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ ลากออกไปจากบ้านแบบนี้ ครับ
โอ้โห คือหลานของฝ่ายหญิงในคลิปอะค่ะเขาโพสต์เอาไว้
โพสต์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คือยังติดต่อไม่ได้
น้าผมโดนอุ้มไปไหนก็ไม่รู้เหมือนจะเลิกกันแล้ว
ฝั่งนั้นไม่ยอมเลยมาอุ้มไป ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากกว่านี้ ได้แต่ภาวนาให้น้าปลอดภัย
ก็เลยอย่างที่บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงท่านนี้ที่อยู่ในคลิปตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าหลานบอกยังติดต่อไม่ได้เลย ครับ